รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ
คิดว่าผีมีจริงไหมในโลกนี้
คืออันนี้ไม่รู้จริงนะว่ามีหรือไม่มี
แต่เชื่อว่าน่าจะมีเพราะอะไรรู้ไหม

เขาก็เชื่อกันว่าดวงวิญญาณมีอยู่จริง
ไม่งั้นคนโบราณเขาจะพูดมาทำไม

โอ้โหตายโด่งดังเหลือเกินเป็นแก๊งเลย
เป็นแก๊งล่าท้าผี

พวกที่แบบว่าไปล่าท้าผีว่าที่ไหนมีผีจริงที่นั่นมีผีจริงหรือเปล่า ก็นั่นไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนเขาคิด

เรียกได้ว่าโอ้โหของขลังจะต้องเต็มเอาเปิดตัวเขาเลยดีกว่า

แก๊งล่าผีฮะ

เดี๋ยวนะ นี่แหละครับท่านผู้ชมที่คุณคิดกันมา

เบลโบหน่อยกีกี้

สรุปแล้วผีกลัวคุณหรือคุณกลัวผี

อยู่ที่บรรยากาศและสถานที่ที่ไปมากกว่าค่ะ
อยู่ที่บรรยากาศแล้วก็สถานที่ แสดงว่ากี้บอกว่าบางทีมันก็ไม่มีหรอก คือมันแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่คือกี้
จะไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยกลัวมากกว่าด้วย ครับ อ๋อจะจิตแข็ง อะคุณล่ะฮะ อืม อ่า คุณหน่อย กลัวค่ะ โดยส่วนตัวคือกลัวเลยแต่ว่าชอบที่จะไป

บางทีเครื่องเล่นมันหวาดเสียวแต่เราก็ยังอยากเล่นนึกออกมามันมันเป็น

เลือดสูบฉีดเราจะรู้สึกว่ามันมันสนุกดี
ชอบอะไรเสียว ชอบอะไรเสียว

มันเหมือนแบบเรามีเซนต์บางที่

แต่คือสัมผัสได้ว่าเออ น่าจะมีอะไรอย่างเงี้ย ว่าน่าจะมีนะมันมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอแสดงเป็นคนมีเซนส์
ใช่ แต่วันนี้คุณจะต้องเล่าให้หมดว่าสิ่งที่คุณไปบ้านไหนน่ากลัวสุด
แล้วบ้านไหนที่ตามคุณกลับมามันจะต้องมีบ้าง
รวมถึงเดี๋ยวเราจะส่งพวกคุณสี่คนไปที่บ้านผีด้วย บ้านผีด้วย

โอเคผมถามก่อนคุณมีแค่สี่คนหรือเปล่า

อะไรอะเราต้องไปเพื่อไม่ให้มันอันตรายไปกันต้องมีเราต้อง
เราต้องไปแบบคนที่แบบไปแล้วไม่ใช่ว่าศักดิ์แต่ว่าจะไปเที่ยวไปเล่นนะคะ

กันเข้าอะค่ะ จะแบ่งเข้า คุณหนุ่มคุณหนุ่มดูนี่อยากเห็นแก๊งเขาที่เหลือไหม

อันนี้คือส่วนหนึ่ง
เวลาหล่อนไปกันทีหล่อนไปกันทั้งกลุ่มเลย

กระเทยหมดล้วน คนลดเนาะ ใช่ ดีจัง
ครั้งแรกเลยที่ตัดสินใจกันไป

จุดเริ่มต้นที่พวกหล่อนคิดกันเนี่ยว่าเฮ้ยไปบ้านผีกันเถอะใครเป็นคนคิดยะ อ๋อหล่อนเป็นคนคิด อ่าอันนี้เป็นคนคิดค่ะ อ๋อหน่อย
ว่าเหมือนกับว่าเราโตสุดในเพื่อนทุกคนเราจะอายุมากสุด
เราก็จะอายุมากสุด แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบอยากไปแต่แบบเราก็ถ้าลำพังขอร้องคนอื่นเขาจะไม่ค่อยไปหรอกแต่เราเนื่องด้วยเรามีภาว
จะบังคับต้องไปมึงต้องไปกับกูไปไปจิ้มไป เลย คือคือ แล้วทำไมทำไม ถึงอยากไปเพราะอะดรีนาลีนเพื่อให้สูบฉีด
เราฟังมาเยอะว่าที่นั่นน่ากลัวที่นี่น่ากลัว

คือเราอยากจะไปที่ที่มันน่ากลัวทีนี้เราฟังมาว่าตรงวัชรพลน่ะเฮี้ยนสุด
น่ากลัวสุด เป็นสิบกว่าปีที่แล้วขึ้นชื่อลือชา เขาเรียกว่าบ้านล้อเกวียนนะคะ เมื่อสิบปีที่แล้ว ตรงนั้นเป็นอะไร บ้านล้อเกวียน
ใช่เขาจะบอกว่ามีมีตายายโดนฆ่าอะไรเราฟังเรื่องมาแล้วเราก็เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเล่าทุกวันนี้ซอยวัชรพลเจริญไปแล้วแต่ถ้าสมมติเราย้อนกลับไปสักสิบ สิบสามสิบสี่

เขาบอกว่ามีตายายเนี่ยอยู่บ้านนี้แล้วแล้วโดนฆ่าประมาณว่าแบบเหมือนชิงทรัพย์อะไรแบบนี้
ซึ่งเราก็ไม่รู้เขาบอกมาเราก็ด้วยความที่แบบอยากไปมากแต่ว่าเราไม่มีตังค์กันเราไม่มีรถเราก็ได้แบบ
ตังค์มีแต่ว่าไม่มีรถดีกว่าไม่มีภานะเราก็ไปเหมาสองแถวในซอยบางขุนนนท์เนี่ยไปกัน

รถหกร้อยจำได้แม่นค่ารถหกร้อย

ตอนนั้นก็ไปก็เยอะอยู่นะเต็ม

แล้วเหมือนกับว่าสองแถวก็ถามว่าไปทำไมมันมีอะไร

ในทริปแรกก็ยังไม่ค่อยคือเราไม่ได้เจออะไรกับตัวเองอะค่ะ

เราขอเล่าประวัติก่อน บ้านล้างบ้านล้อเกวียนเนาะ
ที่คุณได้ยินประวัติมาว่าคือมีตายายตายแล้วที่เขาเจอเจอเขาเจอกันยังไง
เขาก็บอกว่าเจอเป็นตาเป็นยายคุณตาคุณยายซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เราเข้าไปแค่หน้าหมู่บ้านเนี่ยน่ากลัวมากเป็นเหมือนหน้าทางเข้าหมู่บ้านใหญ่ที่หรู
แต่โดยขณะที่และมีป้อมยามเล็ก
ตรงนี้ซึ่งมันเป็นทางโค้งเป็นขื่อ
เราก็รู้สึกว่าแบบเออบรรยากาศมันน่ากลัว

ทีนี้พอเราเดินเข้าไปเรื่อยเราก็เจอตัวบ้าน

มีล้อเกวียนติดตามรอบ

แต่ว่าตอนนั้นคือเราไปกันเยอะก็พูดว่าถ้าขึ้นไปหมด

เราก็เลยขึ้นไปกันแบบสี่คนห้าคนผัดกันขึ้นหันหลัง
คนที่ไปก็บอกว่าลองนั่งสมาธิดูนู่นนี่นั่น
เราก็ลองทำตามกันดูนะคือพูดพูดแล้วเหมือนกับว่า
เราลองทำอะไรก็ได้ที่มันเผื่อจะเจอแต่มันก็ไม่เจอ

แล้วก็มีแฟนของเด็กเราเนี่ยเป็นนักเรียนนอกเพิ่งกลับมาเลย
เขาก็จะเป็นแนวแบบว่าแซ่บแบบแนวไม่กลัวเลย

แล้วไอ้ผู้หญิงก็ร้องไห้เราเราก็พูดแล้วผู้หญิงเขาก็ร้องไห้สึกสะอื้น
เขาก็บอกว่าเขาอะเดินอยู่ข้างล่างแล้วเขาเห็นเป็นคนใส่ชุดอ่าแฟนเขาอธิบายเป็นใส่ชุดอ่ารัดปะแตนนะคะชุดแบบเหมือนสมัยก่อนน่ะแล้วก็ถือไม้เท้าแล้วก็แบบ
เอาไม้เท้าชี้หน้าเขาเขาพูดแบบนี้แล้วเขาบอกว่า เห็นทั้งคู่ทั้งแฟนทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย เห็นทั้งคู่เหรอ
แล้วเขาก็บอกว่านาทีนั้นเขาก็หลุดแล้วเขาก็วิ่งมาเลยออกมา
มันตื่นเต้นดีนะแต่มันก็ไม่ใช่เราเจอเองนะ

เคสนี้คือเคสบ้านเก้าหลัง

ก็ถามว่าแกถ้าพวกพี่อยากไปแบบบ้านล้างอะ

เรา ก็เลยแบบอาเกียนเพื่อนเลยงั้นไปกัน นั่นไงประวัติความเป็นมาของบ้านนี้ที่เด็กๆที่พวกเราได้ยินกันมาเป็นยังไง เห็น บอกฆ่าหันศพ ถูกไหมฮะเท่าไหร่ถูกต้องค่ะเขาจะ บอกว่าฆ่าหันศพเอาไปไว้ในบ้านนู่นนี่นั่นตรงเนี้ ยอืม
เราฟังมาคือเราเราจะไม่แน่เลยว่าอันไหนมันเป็น
เรื่องจริงเรื่องเรื่องหลอกเรารู้แค่ว่าถ้าเขาพูดมาแบบนี้เราลองไปดูดีกว่า
แล้วก็เลยลองไปดูอยู่กับน้องที่ชื่อบาทเนี่ย
ก็มาจับมือเราแล้วแบบเราเป็นคนกลัวอยู่แล้ว

แล้วอยู่เขาก็เดินมาจับมือแล้วเขาก็ร้องไห้พี่ไปเถอะ

พี่ผมไม่ไหวแล้วครับแล้วเขาก็ทำเสียงแบบอย่างเงี้ย

จนแบบพี่พี่ออกแล้วเขากระชากเราแรงขึ้น

เราก็เลยออกออกออกออกก็ออกกันหมดเลย
ออกมาเนี่ยใช้เวลาในการถามเขานานมากว่าเขาเจออะไร
ก็เลยตัดมาสั้นเขาเลยบอกว่าเขาเห็นเป็นคนแก่ผมผมหยิกตาแดงอยู่บนกิ่งไม้บ้านหลังในสุดอยู่นอกบ้านนะคะไม่ได้อยู่ในบ้าน
อยู่ตัวนอกบ้านแล้วก็มองมาที่เขาแล้วจ้องเขาบอกว่ายืนอยู่บนกิ่งไม้เลยไม่ใช่ยืนอยู่บนต้นไม้นะคะยืนอยู่บนกิ่งไม้
ยืนยืนค่ะแล้วเขาก็เห็นเขาบอกว่าเขารู้แค่นี้ว่าตาแดงแล้วมองเขาอยู่
แล้วเขาก็เหมือนกับไม่ไหวแล้วเขาก็เลยมาสะกิดเราให้เราออก
เขาก็เขาก็เดินออกมาเลยปลอบใจเขาสักพักนึงอะเขาก็เหมือนจะแบบหายแล้ว

ทีนี้เขาก็หันไปมองที่รถเขา
รถกระบะของเขาซึ่งพาพวกเราไปเนี่ย อืม
เขาก็ร้องไห้โฮเข้ามาอีกแล้วเขาก็ชี้ว่า

แล้วเขาก็โวยวายขึ้นมาทีเนี้ย

ก็เริ่มกลัวหนักกว่าเดิมแล้วเหมือนกับน้องเขาหลอน

เพราะว่าเราพาเขาไปอย่างนี้เราต้องเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมค

ทีนี้เพื่อนอีกคนนึงที่เหมือนกับเขาบอกเขามีเซ็กเป็นผู้ชาย

แต่ตอนที่เขาเปิดออกมันมีควันออกมาจากรถ
แต่ว่าเราจะไม่ปักใจว่าเป็นอะไรเพราะจริงแล้วอาจจะเป็นควันแอร์เป็นลมเป็นอากาศ
อันนั้นเราคิดได้ คือเราก็ไม่เห็นตัวตนหรอกเราก็ควันออกมาเลยอืม
จนเหมือนกับเขาอะก็ทำสตินานมากแล้วเขาก็ขับพาพวกเราอะกลับกลับ

บาสยังไหวบาสก็ขับเองถามบาสไหวไหมว่าไหว
ตอนนั้นน่ะไม่มีใครขับรถเป็นเลยเพราะสมัยก่อนมันไม่ค่อยมีคนมีรถ

แล้วก็จะมีรถพี่เพื่อนอีกคันที่ไปด้วยตามหลังมา
แล้วเขาขับอยู่เขาก็กอดพวงมาลัยแล้วเขาก็เบรกกลางถนนแรงมาก
เขาก็กอดพวงมาลัยเลยแล้วเขาก็ร้องไห้แล้วเขาก็บอกพี่เขาอยู่หลังรถที่อยู่หลังรถ แล้วแล้วคืออันเนี้ยนั่งอยู่ในในข้างหน้าของเขาแต่ว่าข้างหลังมัน เป็นกระบะแล้วข้างหลังไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเราก็หันไปดูข้างหลังอะข้างหลังอะทุกคนนั่งอะเป็นวงหมดเลยนะแต่จะเหลือที่ตรงกลางอะไว้ที่หนึ่งไม่รู้มันนั่งเบียดกับอีท่าไหนแต่ว่าเออเป็นเรื่องที่แปลกก็เลยเปลี่ยนใจแล้วก็ลงมาแต่ คือข้างหลังอะไม่รู้เรื่อง อะไรว่า แล้วก็บอกให้เขาว่าไม่ต้องขับมานั่งแทนแล้วให้พี่เพื่อนที่ตามมาข้างหลังอะเป็นผู้หญิงอะมาขับ
ก็พาเขาไปไปตรงวัดแถวแถวหลักสี่อะฮะ ไปไปรดน้ำมนต์ไปไหว้พระ ก็คือ รดน้ำมนต์ แล้วไปปลุกพระยังไงอะ
แต่แต่วัดมันมีคนอยู่วัด
เขาก็ถามว่าเจอผีมาเหรอ

ถามมันทำไมล่ะคะถ้าผีไทยตรงนั้นมีพระพรหม

เขาก็บอกแบบนี้ให้เลือกเลยจะไหว้อะไร
เอาเขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย
แต่พอพอไหว้แล้วเราก็สบายใจกันขึ้น

แล้วก็ไหว้แล้วไหว้พระแล้วก็สวดมนต์
แล้วเหมือนกับบาทเขาต้องตั้งสติให้ดีขึ้น

แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปเจอเขาปกติก็ไปเจอเขา

ไม่ไปอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วแบบนี้
ขอเลยว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตเขาไม่เอาอีกแล้ว
ก็เราก็ยังแบบยับบอกว่าพี่ยังมีที่อื่นที่อยากไปอีกแก

จบโปรเจคที่สองปุ๊บโปรเจคที่สามเกิดขึ้นมา
เราก็เข้าไปกันแล้วแล้วระหว่างทางเข้าเนี่ย

ก็จะเป็นเป็นลานกว้างลานหนึ่งเลย

ของวัดนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากุฏิพระ

ก่อนเข้าไปก็ก็เจอคนนี้เนอะยืนอยู่
ยืนอยู่เป็นยืนอย่างนี้ค่ะ ผู้ชายผู้หญิงฮะ

แล้วผมยาว ผมขาวเห็นเห็นเลยระยะไกลอะไกลกันจริง
แต่ผมเขายาวแล้วโดนลมเหมือนโดนปลดเอฟเฟกต์

แต่ว่ามาเถียงกันว่าพระหรือชี

แล้วก็บ้านล้างมันถูกทิ้งไปแล้วไม่มีอะไร

พอเดินออกมาปุ๊บเนี่ยคนคนนี้ยังยืนอยู่ที่เดิม
แล้วก็ท่าเดิมด้วย ยืนอยู่ที่เดิมท่าเดิม

แล้วก็พูดเล่นกันว่าถ้าไปไม่เจอเนี่ยไม่ใช่คนแล้วแหละ
ก็อ้อมมันจะเป็นแบบเหมือนโบสถ์เล็กเราก็อ้อมไปแล้วก็ไปดู
ไม่มีเขาก็ไม่อยู่ไม่มีไม่มีอยู่
เราอะด้วยความที่ว่าเป็นพวกที่อยากรู้เราก็โวยวายโวยวายกันเสียงดัง
จนมีมรรคทายกมรรคทายกมั้งไม่รู้ว่าเขาเป็นคนในวัดค่ะ
เขาก็ออกมาจากกุฏิตรงนั้นแล้วก็ถามว่ามาทำอะไรกัน
เราก็อธิบายเขาฟังเขาก็บอกว่าคนป่วยหรือเปล่า

เขาก็บอกไม่มีไม่มีกลับกลับไปเขาก็เลยไล่
เขาก็ขึ้นไปบนกุฏิปรากฏว่าระหว่างที่เรา
วันนั้นเขาเข้ากุฏิไปแล้วปิดประตูไปแล้วอะ

ว่าแบบเฮ้ยมึงว่า ยังไงอยู่นะหัน มาคุยกัน หันเป็นไปไม่ได้ เพราะเห็น

เคยเห็นต้นไสใช่ไหมคะต้นไอ้ต้นโพต้นโพจะมีกระถางต้นโพ
แบบรอบที่คนนั่งได้อะนั่งรอบต้นโพสี่ด้าน เป็นเป็น
เป็นปูน ปูนล้อม ปูนล้อมปูน ล้อม เป็นปูนใช่ค่ะ
มันมีประมาณ สาม สี่ ห้า ต้นยาวลึกเข้าไปอย่างนี้
แล้วหันมาอีกทีเขานั่งอยู่ต้นในสุด

ตอนนั้นเราไม่กลัวแล้วเราใจชื้นแล้วว่าคนแน่นอนแล้วอะ
เจอแล้วจากที่หายไปเมื่อกี้อยู่นี่นี่เอง

แล้วเราก็หันกลับมาคือเหมือนที่จะเดินไปหาเขาอะ
เขามานั่งอยู่ตรงต้นแรกต้นแรกสุดต้นแรกเลยต้นที่ใกล้เราที่สุดเลย
ตอนนั้นคือตกกระใจว่ามันเร็วจังวะอะไรแบบนี้
คือใจเรามัน มันมันตกใจเอาจริงๆคือเราอะเราไม่กลัวผีตอนนั้นนะเพราะคิดว่าเขาไม่ใช่
เพราะเราเห็นขนาดนี้แล้วเราคิดว่าเราคิดว่าไม่มีทางเราจะมาแบบนี้

แล้วตอนนั้นที่เราไปเราพกไฟฉายที่กดอันใหญ่เลย
แล้วพวกผู้ชายกับพวกเพื่อนก็บอกว่าให้เราส่องเลยว่ายังไง
เราก็เลยบอกขอโทษนะคะขอโทษนะคะแล้วก็กดส่องเลย

ปรากฏว่าเอาจริงไหมคะมันเป็นสิ่งที่เราเห็นจริงคือ
มีที่ไหนอีกมาแถวนี้เราก็เลยบอกว่าเนี่ยกำลังจะไปอีกที่หนึ่งไปด้วยกันไหม
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปด้วยก็ได้
ทีนี้ไอ้คนนี้เขาก็เดินเลี้ยวขวาเข้าไป

ภาพของเขาคือฟุ๊บแล้วก็ตุ๊บตรงหน้าเราอะ ลอยออกมา ลอยออกมาเลยอย่างเงี้ย
หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มองแล้วก็จ้องมองแต่คือ
เลยแล้วกำลังจะกลับ เนี่ยพี่กี้พี่กี้อยู่ในนั้นพี่กี้ไม่ยังไม่ออกมาเลยอะไรเงี้ยที่เราเห็นนางคือนางอ้าปากค้างแล้วก็ลากนางออกมาแล้วก็ลากอย่างนั้นเลยตัวแข็งทื่อมา